เพิ่มเติมแต่ว่ายอดสามสิบห้าล้านมีการประกาศแล้วนะครับ
ว่าจะมีการประกาศมอบให้กับนักเตะในวันศุกร์นี้ครับ
ก็จัดงานอย่างเป็นทางการนะครับบรรดาสื่อก็คงจะเตรียมงานวันนั้นกันด้วย
เพื่อไปร่วมฉลองความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่คว้าอันดับสี่ในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จอแดน
พร้อมกับได้สิทธิ์ไปบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายนปีหน้า
สามสิบห้า ล้านนะครับก็จะมีแพ็กเกจทัวร์จากกลุ่มบริษัท King Power ที่แยกต่างหากด้วยนะครับ
ในการพาไปชมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เลสเตอร์จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคม
คือพาไปเที่ยวนะครับเพื่อหาประสบการณ์ในต่างแดนเป็นโบนัสให้
ล่าสุดคุณอำพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมก็จัดงานศุกร์นี้นะครับ
ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกโมงเย็นที่อาคารเมืองไทยประกันภัยถนนรัชดาภิเษก
ก็จะเชิญ ผู้สนับสนุนครับ ทุกเจ้าที่มาร่วมในการมอบเงินดังกล่าว
ซึ่งมาดามแป้งบอกว่าครั้งนี้เป็นยอดอัดฉีดสูงที่สุดสำหรับทีมบอลหญิงนะ
ตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมและอยากให้เงินก้อนนี้เป็นรางวัลชีวิตของนักเตะ
ซึ่งบางคนก็อยู่ในช่วงปลายของการเล่นฟุตบอลแล้วด้วย เวลานี้ครับ
ทีมชาบาแก้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการเจ็ตแล็กด้วยนะครับ
ว่าหลายคนอ่อนล้าจากการเดินทางต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เวลาที่ต่างกัน
ซึ่งจอแดนเนี่ยช้ากว่าไทยสี่ชั่วโมงหลายคนก็นอนไม่หลับ
นี่คือแรกที่กลับมาถึงไทยครับเช่นธลีการแดงดากองหน้านะครับ
ซึ่งเป็นน้องสาวของธีรสินแดงดาก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าเธอเนี่ย
นอนไม่หลับในเวลาตีสามครึ่งก่อนที่วรณีเพชรวิเศษครับ
ขวาเพื่อร่วมทีมเนี่ยจะเข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันว่า
เธอออกไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนตีสองครึ่ง
ก็ไปดูอาการของนักเตะชาวาแก้วก่อนว่าพวกเธออ่อนล้าแค่ไหน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคิวเดินสายขอบคุณสื่อถึงสี่ที่ด้วยกันครับ

ว่าหลายคนเคยเป็นนะครับอาการแบบนี้
ยิ่งทรมานที่สุดก็คือว่าง่วงด้วยแต่หิวด้วยนะครับ
คือทานไปทั้งสภาพที่ร่างกายไม่พร้อมนะครับ
ส่วนคนนี้ครับถือว่าเป็นกำลังหลักของทีม
แบ็คซ้ายกัปตันทีมอย่างสุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะครับ
ปตันแนนซี่ก็รับใช้ทีมชาติมานานสิบปี
ก็เริ่มมองถึงอนาคตหลังจากที่เลิกเล่น
ฝ่ายฝันว่าอยากจะเป็นทหารหรือว่าตำรวจ
เพื่อความมั่นคงในชีวิตแต่ว่าไม่มีช่องทาง
ก็ฝากไปถึงพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

อยากจะขอความกรุณาให้หาทางช่วยเหลือเธอ
รวมถึงอีกหลายคนด้วยในทีมที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
เพราะว่ารายได้ของทีมบอลหญิงเนี่ย

แอนซี่ก็เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลนะครับ
ที่มาดามแป้งนพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมเนี่ย
รับเข้าทำงานที่บริษัทเมืองไทยประกันภัย
เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเรื่องรายได้ส่วนหนึ่งครับ